ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่พัทธลุงหน่อย
คือมีเรื่องของความหึงหวงอีกแล้วนะฮะ
สามีเนี่ยหึงระแวงว่าภรรยาปันใจให้ชายอื่น
สุดท้ายเนี่ยใช้ไม้หน้าสามไปตีเขาจนตายนะครับท่านผู้ชมครับ
คือพอก่อเหตุแล้วก็ไปมอบตัว

แล้วนี่นั่นคือไม้ที่ใช้ตีใช่ไหมคะ

พัทธลุงนะฮะเป็นตึกแถวสองชั้น

ไปเจอเนี่ยผู้ที่เสียชีวิตชื่อคุณเจนจิรา
ชื่อเล่นชื่อบุ๋มอายุสามสิบสี่ปี
นี่นะฮะเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย

ริมถนนพัฒนาตำบลคูหาสวรรค์นะฮะ อยู่ในเขตเทศบาล เมืองพัทลุงนะครับ
สภาพศพก็คือถูกทุบด้วยของแข็งที่ศีรษะกับใบหน้านะครับแล้วก็มีไม้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นไม้หน้าสามยาวหนึ่งเมตรเปื้อนเลือดนะฮะ อยู่ที่ตรงศพนะครับ
วางอยู่ท่อนหนึ่งนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยหลังจากก่อเหตุแล้วขี่จักรยานยนต์ไป
มอบตัวนะฮะ นี่ไม้นะครับแล้วก็นี่คือผู้ตายนะครับ
ไปมอบตัวที่สพเมืองพัทธลุงนะครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ไปที่สพเมืองพัทธลุงหลังจากทราบข่าวว่าผู้ต้องหาก่อเหตุ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์มามอบตัว
ก็เจอกับในบอยปียวุฒินะฮะเป็นสามีของผู้ตายนะฮะ
นี่คือช่วงที่ญาติของเขานะมีพ่อมีแม่
ซื้อน้ำซื้อกาแฟซื้ออาหารมาให้ อ่านี่ในบอยปิยวุฒิก็
สีหน้าเคร่งเครียดร้องไห้ นั่งคุยกับแม่อยู่นะฮะ
อ้างว่าทำไปเพราะโกรธแค้นหึงหวงนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ทาง เจนจิราหรือว่าบุ๋มที่เป็นภรรยาเนี่ย
หายไปจากบ้านปล่อยให้เขาอยู่กับลูกสองคนที่บ้าน

เช้าเขาก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ
กลับมาบ้านก็มาเจอภรรยาก็มีปากเสียงกัน
แล้วอยู่อยู่เนี่ยในบอยอ้างว่าบุ๋มเนี่ย
เมียของเขาเนี่ยบอกขอเลิกไม่อยู่ด้วยแล้ว

ก็เลยใช้ไม้หน้าสามเนี่ยทุบตีเมียจนเสียชีวิต
ก่อนจะเดินไปบอกเพื่อนบ้านว่าเขา ทุบเมียจนตายแล้วนะ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์มามอบตัว
ซึ่งในบอยก็นี่แหละฮะสุดท้ายก็มาเสียใจตอนที่เหตุมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ
เขาตายไปแล้วเนี่ยมาอ้างว่าเสียใจ
อยากจะขอโทษครอบครัวของฝั่งภรรยาด้วย

เราทำไปเพราะอะไรพี่ ไม่ครับผมก็ผมไม่ปล้มอย่าพูดจริงๆครับผมเสียใจ เสียใจเนาะ พี่บอยเราเห็นชัดเจนเลยเหรอคะว่าว่าว่าเขานอกใจ ก็ก็ก็ เรา
มีหลักฐานใช่ไหมพี่ว่าเขานอกใจเราจริงๆหรือว่าเราทำไปเพราะอะไรครับพี่ครับ เดี๋ยว
พ่อกับแม่ของในบอยนะครับบอกว่า
ไม่ทราบเรื่องที่ลูกชายกับลูกสะพ้ายมีปัญหากันนะครับ
หลังก่อเหตุลูกชายมามอบตัวที่โรงพักด้วยตัวเอง

ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าอยากจะฝากบอกอะไรทางฝั่งผู้ตายเขาบ้างไหมนะฮะ
แม่ของในบอยบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้จะพูดอะไร
เพราะไม่รู้สาเหตุที่ลูกชายก่อเหตุ
คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ตรงร้านเสริมสวยริมถนนพัฒนาตะมนต์ครูหาสวรรค์

อยู่ในพื้นที่เทศบาลเมืองพัทธลุง

แต่จริงในเวลาจริงคือเช้าแล้วหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที
จะเห็นว่าผู้ตายคือคุณบุ๋มเนี่ย

กางเกงยีนขาสั้นสีดำขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้าน

จากนั้นในเวลาจริงคือเจ็ดนาฬิกานะครับ
ในบอยขี่จักรยานยนต์
ไปส่งลูกสองคนที่โรงเรียน

ซึ่งใช้เวลาในการไปส่งลูกสักสิบนาทีเนี่ยฮะ
ก็จะขี่รถกลับเข้าบ้าน
ในช่วงเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
เวลาจริงนะเจ็ดนาฬิกาสิบนาที
วงจรปิดจะช้าไปสักประมาณชั่วโมง
อันนี้ตอนกลับมาในกล้องยังหกโมงอยู่เลย

เวลาจริงเนี่ยก็คือช่วงเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ

คุณบุ๋มก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน

จากนั้นกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์ช่วงต่อไปเนี่ย

ซึ่งเป็นช่วงที่เขาก่อเหตุไปแล้ว
เอาไม้หน้าสามเนี่ยตีเมียจนตายไปแล้ว

ไปบอกตำรวจว่าเขาตีเมียจนเสียชีวิต

ได้โพสต์รูปภาพตัวเอง
พร้อมกับเช็คอินที่ร้านเสริมสวยของตัวเอง
บอกว่าทุกเช้าเป็นการเริ่มหน้าใหม่ในเรื่องราวของคุณ
ทำวันนี้ให้ขอให้มีเงินไหลเข้าบัญชีทั้งวัน

โพสต์เมื่อช่วงเช้าวันนี้นี่แหละค่ะเป็นโพสต์สุดท้ายนะครับก่อนที่จะถูกในบอยเนี่ย
ใช้ไม้ตีจนเสียชีวิต อ่า คือในบอยเขาอ้างว่า เมียเขาไม่อยู่ทั้งคืนใช่ไหม ค่ะ
แล้วเขาไปส่งลูกที่โรงเรียนกลับมาเนี่ยถึงมาเจอตอนเช้าแล้วเมียมาขอเลิก
ก็เลยบันดาลโทษะใช้ไม้ตีเมียตาย แต่จากข้อมูลของตำรวจเนี่ยนะฮะบอกว่า
อันนี้เขาก็ถามเด็กพร้อมกับสหวิชาชีพนะลูกทั้งสองคนเนี่ย
ลูกว่ายังไงคะ นี่ไง ลูกเขายืนยันว่าแม่เขาอยู่บ้านทั้งคืนนะฮะ
ทุกผู้ชมครับมีเพื่อนบ้านนะครับบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้มีปากเสียงกันเป็นประจำนะครับ
ฝ่ายของผู้ตายเนี่ย ก็จะออกจากบ้านไปทีนึงก็สองสามวันนะฮะ
ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ได้ไปไหนหรอกเขาไปเรียนเสริมสวย
ไปอบรมไปเข้าคอร์สบางทีมันต้องไปที่อื่นไปต่างจังหวัดอย่างนี้
เชื่อว่าในบอยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะขี้หึงฮะหึงหวงนะระแวงเมียก็เลยก่อเหตุ
ทำร้ายเมียจนเสียชีวิตตอนนี้ที่สงสารที่สุดก็คือลูกสาวของสองคนนะ
ของผู้ตายแล้วก็ผู้ก่อเหตุซึ่งจะทำอย่างไรต่อไป
ในเมื่อแม่ตายไปแล้วส่วนพ่อเองก็ต้องติดคุก
วันก่อนผมเลยถามว่าหายไปไหนหลายวันก็ไปอบรมกรุงเทพอบรมเสริมสวยอะไรของเขาประมาณนี้แหละ
แต่เรื่องอื่นผมก็ไม่ค่อยรู้ของเขาเพราะไม่ได้ค่อยไปเท่าไหร่ฝั่งนู้น
ข้างบ้านเนี่ยป้าแกเคยเห็นได้ยินเสียงบ่อย
แต่มันจะเป็นช่วงกลางคืนแต่ป้าแกก็ไม่ได้อยู่นี่

ขณะเดียวกันนะครับมีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนะครับที่
อยู่บ้านติดกันนะฮะบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะเห็นในบอยเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกสองคนที่โรงเรียน
กลับเข้ามาที่บ้านสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียง
ผู้ตายกับสามีเนี่ยทะเลาะกันคือในบอยกับบุ๋ม
ฝ่ายของบุ๋มเนี่ยตะโกนบอกอย่าทำอย่าทำพอแล้วพอแล้ว
แล้วมีเสียงเหมือนการทุบตีด้วยอะไรบางอย่าง
ไม่นานในบอยก็ออกมาจากบ้านที่เป็นร้านเสริมสวย
แล้วมาบอกเพื่อนบ้านคนนี้บอกผมฝากโทรศัพท์หน่อย
ผมเพิ่งตีเมียมา ซึ่งโทรศัพท์เนี่ย
หน้าจอมันจะเป็นรูปของบุ๋มผู้ตาย
ก็เลยถามไปว่าเอาแล้วไปตีเขาทำไม
นี่ลูกเพิ่งไปโรงเรียนอยู่เนี่ย
บอยก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปเลยนะฮะ
ตัวของเพื่อนบ้านก็เลยเดินไปดูในบ้าน
ก็เห็นว่าบุ๋มเนี่ยนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่

สำหรับผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่ามาเปิดร้านเสริมสวยตรงนี้ได้ประมาณสี่เดือน
ซึ่งก็จะเห็นทะเลาะกับสามีเป็นประจำ
ข้อมูลที่บอกว่าผู้หญิงมีคนอื่นเนี่ย
เพื่อนบ้านคนนี้บอกกับเรานะครับบอกว่า
ก็ไม่สามารถจะตอบได้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวเขาไม่รู้เหมือนกัน
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยเขาก็ทำมาหากินปกติ
ลูกค้าในร้านเสริมสวยมาก็มาแบบปกติ
ไม่เคยมีแบบผู้ชายคนอื่นมาหาแวะมาหาหรือไปกับใคร

ค่ะ ก็บอกว่า ฝากโทรศัพท์ไว้ด้วย แล้วก็ไปไปมอบตัวแต่นี่ไม่รู้ว่าตีตายไง เขาก็ปิดประตูหมดเลย อืม แล้วเราได้ไปดูศพคนตายไหมพี่หลังจากนั้น ก็เปิดพอเห็นก็ปิดเลยไม่ได้เข้าไปนะ ก็นอนคว่ำ นอนคว่ำตรงนั้นแหละ ตอนไปเห็นเห็นลักษณะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง อ๋อ แกยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่าแก

ลงไปดูพื้นที่เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับตรงบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ก็ไปเจอสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เข้ามาดูเหตุการณ์ดูที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เขาปิดกั้นพื้นที่เอาไว้นะฮะ ซึ่งผู้ที่มาดูเนี่ยเขาชื่อคุณเคง
คุณเคงเนี่ยฉายาคือเสือเคง มากับเมียนะฮะ
เสือเคงเนี่ยอายุหกสิบปีแล้วเขาบอกเขาเคยเช่าบ้านหลังนี้
เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยเช่าบ้านอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยเปิดเป็นร้านขายของ
แล้วมีปากเสียงกับลูกค้าในร้านที่รู้จักกันจนเกิดเหตุอะไรรู้ไหม

เสือเคงเนี่ยยิงลูกค้าตายในร้านสองคน

หลังนี้เลย นี่ติดคุก พ้นโทษออกมาแล้ว
ช่วงบ่ายมีญาติโทรมาหาเมียของเสือเคง
เพราะเอ้าบ้านหลังนี้มีคนถูกฆ่าตายอีกแล้ว

ก็เลยมาดูฮะเพราะความจริงเนี่ยเขาเขาเลิกเช่าแล้ว
ก็คือผู้ตายมาเช่าทำร้านเสริมสวย
เสือเคงเลยบอกสงสัยบ้านหลังนี้เนี่ย

ก็ตอนเสือเคงอยู่เสือเคงยิงคนตายสองศพ

ย้ายออกมาคุณบุ๋มมาเช่าทำร้านเสริมสวย

วันนี้ครอบครัวรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดจินตาวาสนะฮะ

ชาปนกิจวันที่สี่กันยายน

บอกว่าลูกสาวเนี่ยอยู่กินกับในบอยมาสิบห้าปี

ส่วนปัญหาในครอบครัวของลูกสาวกับลูกเขย

ลูกสาวเป็นสาวหลักหาเงินใช้จ่ายในบ้านเปิดร้านเสริมสวย
ส่วนในบอยทำงานรับจ้างยกเหล็กก็ไม่ค่อยมีรายได้เท่าไหร่
แต่จะทำหน้าที่ดูแลลูกสาวสองคนที่เป็นลูกสาวคนเล็กนะฮะที่ยังเรียนอยู่
อยากถามในบอยเหลือเกินว่าลูกแม่ผิดอะไรถึงขั้นต้องฆ่ากันขนาดนี้
ไม่ขออโหสิกรรมให้ไม่ต้องมาขอขมาศพด้วย โกรธนั่นโกรธนะนะ ทำจนถึงขนาดนี้โกรธไม่โกรธลูก ลูกเจ้าก็ไม่เคยบอกไว้ไว้ทำไรไม่ทำไรแค่นี้ เพราะว่าบางทีเดือนหนึ่งก็ไม่เข้ามาบ้านเฝ้าอยู่แต่ในร้านตั้งแต่แม่เลี้ยงมาแม่ไม่เคยตีมัน แม่ก็บอกกับมันกันนี่ว่าตั้งแต่แม่เลี้ยงแม่ไม่
เพื่อนของคุณบุ๋มนะครับบอกกับเราว่าบุ๋มไม่เคยนอกใจบอยนะฮะ
ที่บอยระแวงว่านอกใจมีคนอื่นเนี่ย หาว่าหายไปจากบ้านเนี่ยความจริงคือบุ๋มเนี่ยเขาต้องไปอบรมไปเรียนเสริมสวย ไปทีนึงก็สองสามวัน
แล้วถามว่าไปกับใครก็ไปกับเพื่อนเนี่ยแหละ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่บุ๋มออกจากบ้านบ่อยเขาเป็นช่างเสริมสวยต้องหารายได้เพิ่มเติมก็คือรับงานแต่งหน้านอกสถานที่ อืม อ๋
อ๋อออกไปแต่งหน้าบางทีงานเนี่ยทั้งวันนะครูและเจ้าพรเพื่อนบอกแต่งหน้าเจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างเนี้ยคือมันไม่ได้แค่แต่งหน้าเสร็จแล้วกลับบางทีมันต้องอยู่รอซับรออะไรงานเช้างานเย็นอะไรอย่างนี้อีกจนเขาเลิกจนเขาแบบจะจ้างกันกี่ชั่วโมงในราคาเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมใช่ค่ะเราก็ถามว่าเช้าวันเนี้
ถ้าเกิดร้านเสริมสวยถ้าร้านเปิดแล้วเนี่ย บุ๋มจะไปไหนไม่ได้อีกแล้วนะ อ่าก็ต้องอยู่ร้านรอลูกค้าทำงานอีก อ่าเพราะฉะนั้นเช้ามาเนี่ยเขาต้องไปแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวลูกกลับมาจากโรงเรียนไม่มีอะไรกินอย่างเงี้ย เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายบอยนะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ ตัวในบอยก็ถูกฝากขังนะฮะที่ศาลจังหวัดพัทลุงนะครับ อ่าก็ผู้ต้องหาก็ขอใช้สิทธิ์ ไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสาร ค่ะ